คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยค่ะ
ไม่น่าเชื่อจริงนะว่ามันเกิดจากอากาศที่ร้อน
รถเบนท์คันหนึ่งจอดอยู่เฉยค่ะ

ซึ่งอย่างที่บอกว่าสาเหตุมันเกิดจากอากาศที่ร้อนจัดค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งฉีดน้ำดับไฟที่ติดมาจากห้องเครื่องยนต์นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
หลักกิโลเมตรที่สามร้อยเก้า สี่แยกประจวบคีรีขันธ์ในอำเภอเมืองค่ะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ
ซึ่งก็ต้องฉีดน้ำเพื่อทำให้ความร้อนมันลดลง
แล้วก็ป้องกันไม่ให้ยางรถระเบิดด้วยนะคะ
ต้องฉีดไล่ไปทั้งตัวรถเลย
พอเปิดท้ายกระโปรงรถค่ะกลุ่มควันไฟก็กระจายตัวออกมาอีก
ก็ต้องฉีดน้ำเข้าไปในตัวรถอีกครั้งหนึ่ง
พอไฟสงบแล้วก็มาตรวจสอบดูค่ะ
กระจกหน้ารถนี่แตกร้าวเป็นรอยเบอร์เรอเลยนะคะ
ฝากระโปรงเครื่องถูกไฟไหม้แหว่งเป็นรอยโว
ในห้องเครื่องยนต์พลาสติกหุ้มสายไฟและส่วนอุปกรณ์ต่างๆเสียหายทั้งหมดค่ะ
คนขับเป็นผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
เขาบอกว่าก็เดินทางมาจากกรุงเทพจะไปทำงานที่ภาคใต้
ขับรถอยู่ดีควันมันก็ลุกไหม้ที่มีควันออกมาแล้วก็มีไฟลุกไหม้ที่ห้องเครื่องค่ะ
สำหรับสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นนาทีชีวิตเลยค่ะ
พลเมืองดีกระโดดลงไปในน้ำบริเวณคลองข้างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากในตำบลไม้งาม
ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถยนต์เนี่ยค่ะ
คือเขาประสบอุบัติเหตุรถพุ่งตกลงไปในคลองแล้วเห็นไหมครับคุณผู้ชมรถมันหงายท้อง
แปลว่าคนขับเนี่ยต้องจมอยู่ในน้ำครับพลเมืองดีก็รีบเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็มีตำรวจและกู้ภัยจากหลายหน่วยงานมาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งด้วยเนี่ยปั๊มหัวใจกันเลย
คนที่ติดอยู่ในรถก็คือนายชัยยศบุญยะอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นข้าราชการครูบำนาญค่ะ
บ้านอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะ
คือจะขับรถออกจากบ้านไปตลาดแต่คิดว่าอาจจะวูบอะค่ะ
เลยทำให้รถเสียหลักแล้วก็พุ่งตกลงไปในคลอง
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกอาสาตำรวจชุมชนชักลากดึงตัวรถเก๋งขึ้นมาจากน้ำ
แล้วก็เห็นว่านายชายศเนี่ยคลานหนีไปอยู่เบาะหลังแล้วแต่ว่าออกมาจากรถไม่ได้
แล้วก็อย่างที่บอกพอช่วยออกมาได้เนี่ยนะคะสัญญาณชีพไม่มีแล้ว
จากนั้นนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
เพื่อยื้อชีวิตแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ
นายชายศเสียชีวิตนะคะ